ช่วงนี้แหมปลายปีนะหลายบ้านหลายที่
เขาจัดเทศกาลเฉลิมฉลองกันหลายครอบครัวเลย

ว่านางก็มีปาร์ตี้แล้วไม่ได้แค่คนในครอบครัวอย่างเดียวนะ

นี่ไล่กันมาเลยรวมญาติด้วยนะญาติของทั้งคุณแม่น้องชายพัตเตอร์
แล้วก็หลานน้องอัญชันทำน่ารักกาการร้องเพลงเอลซ่าโชว์ด้วยค่ะ
งานนี้พี่หมีนะคะแฟนของแพนเค้กใจปั้มให้สัมภาษณ์คู่ในรอบหลายปีเลย
เคลียร์ข่าวคุกเข่าขอแต่งงานแพนเค้กด้วยนะคะ
ที่ข่าวลือเขาสะพัดว่าเออปีหน้าเนี่ยคู่นี้พี่หมีกับแพนเค้ก

กลิ่นความรักโชยมาแต่ไกลตกลงแต่งไม่แต่งคะเนี่ย
โชว์มาอยู่คนเดียวซ้อมทุกวันค่ะ

เขาก็มาโชว์มาร้องเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเห็นแววแล้วว่าเป็นคนกล้าแสดงออกมา

แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราไม่คุ้นเคยกับสภาพอากาศใช่ไหม

บอกว่าอย่าตอนนี้อย่าตอนนี้

ปีนี้ปีนี้ต้องจบแล้ว
วันนี้ที่รอคอยของนักข่าว

ฉันอยากถึงเวลาที่แบบยื่นวิทยานิพลแล้วก็รับปริญญาจบไป

เพราะว่าอยากไปถึงงานแต่งงานแพนเค้กเร็ว